ดิฉันไปที่นนทบุรีมีม้าออกมาค่ะม้าออกมาที่ถนนคนก็แตกตื่นกันใหญ่
เป็นม้าสองแม่ลูกนะคะออกมาวิ่งบนถนนนะคะ
คนก็สงสัยว่ามาจากไหนกันนะคะสุดท้ายเนี่ยตรวจสอบไปทราบว่า
เป็นม้าของสถานที่ฝึกขี่ม้าที่ปากเกร็ดนนทบุรีนั่นเองนี่ดูสิคะ

นี่ไม่ใช่ส่วนจัดแสดงแต่เป็นถนนนะฮะ
ใช่นะคะนี่ค่ะมันวิ่งบนถนนแบบนี้เลย
คือคนก็ตกใจถ่ายรูปเอาไว้เพื่อที่ว่า ม้าใครหรือเปล่า
นี่เป็นภาพเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ
คนก็ช่วยกันตามหาเจ้าของแต่ว่าตรงจุดนั้นน่ะมันมีย่าอยู่
้าทั้งสองตัวก็เลยหยุดกินย่า
หยุดกินย่านี่แหละคนเลี้ยงก็เลยตามมาจนเจอ
เนี่ยค่ะนะคะเจ้าของเฟซบุ๊คเขาบอกว่าวันนั้นเขากับแฟนขับรถมาที่แยกหลักสี่จะไปปากเกร็ด
เห็นมันวิ่งอยู่เนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าววันนี้เข้าไปที่คอกม้าที่เป็นเจ้าของเนี่ยค่ะ
คนงานที่เลี้ยงม้าให้ข้อมูลบอกว่าเป็นม้าที่หลุดไปจากคอกจริง
วันนั้นคนงานพาม้าออกไปเดินเล่นแล้วลืมปิดประตู

ม้าสองแม่ลูกก็เลยไปไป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
ม้าก็เลยเดินออกไปนะคะสองตัว
จนถึงด้านนอกคนงานตามออกไปต้อน
ค่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือโชคดีที่ม้ามันไม่ตกใจ
จนเป็นอันตรายกับคนที่สัญจรไปมานะคะ

เป็นเรื่องแตกตื่นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ